เดือนที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหาอุบัติเหตุเลย
เหมือนอย่างนี้เลยของเขาดีจริง
จังหวัดพังงาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
คุณผู้ชมค่ะทีนี้มาดูเรื่องนี้หน่อยค่ะ

เท้าองค์พญาปุริศาสตร์กินผี

เดอร์ผีใครจะซื้อผีเอาไว้ค้าขายคุ้มครอง
ทำมาหากินปกปักรักษาเจริญรุ่งเรือง
ขายผีแบบนี้คือตอนนี้ยุคนี้ขายอะไร

พออีผีนะขายผีมีคนซื้อก๊อฟ

มีหม้อลักษณะคือเมื่อก่อนเนี่ยก็จะเป็นหม้อแม่นาคใช่ไหมคะ
แล้วมียันปิดหม้อมีอัคระลงทุกอย่าง
เฮ้ยมันดูขลังนะมันดูขลังนะคะ

เออมาแล้วเนอะหายไปหลายวันกลับมาแล้วเนอะ
ใครที่สั่งพีไว้รอรับได้แล้วเนอะ

คนที่สนใจทักทายมาถามได้เนอะ
ชุดนี้มีแค่นี้หมดแล้วหมดเลยคือ

รีบซื้อหน่อย มีผีมาขายมีผีมาขาย

เดี๋ยวนะทานโทษมันไม่ได้ขายแตงโมแตงโมแตงโมนะ

มีตัวอย่างไหมรีวิว ได้ไหมรีวิว นี่ คือขายผีขายจริงๆนอกจากจะขายผีแล้วมีขายตะกรุดด้วยนะอันนี้นี่มีหม้อหม้อแบบนี้มีผีอยู่ข้างใน นะคะ ผู้โพสต์เราถามผู้โพสต์เฮ้ย เอ อเอาสิ
เลี้ยงผีมันดียังไงเลี้ยงผีมันดียังไงแล้วทำไมเราต้องไปซื้อผีจากคุณ
ก็ต้องอวดอ้างสรรพคุณกันหน่อยนะคะ
ทีนี้ผู้โพสต์บอกว่าการเลี้ยงผีจะให้คุณ
ปกปักรักษาตนเองและครอบครัว
อันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อย้ำคุณผู้ชมแบบนี้นะคะ

อยู่ดีมีสุขมีโชคมีชัยค้าขายดีมีชัย

เฝ้าบ้านเฝ้าสวนเฝ้าไร่เฝ้านา

มีผีเฝ้าบ้านได้นะคะ
ผีจะติดตามตัวเรารักษาคุ้มครองตัวเรา
เป็นเมตตามหานิยมมีเสน่ห์
หากเลี้ยงดีผีจะให้คุณอนันต์
ใครต้องการผีทักถามได้เลยยังพอมีอยู่นะจ๊ะ
ปกติจะเลี้ยงไข่ฟองหนึ่ง

อกนั้นแต่แล้วแต่เราทักถามได้

ใช่ให้ไข่ให้ไข่ผีกิน

กินดีกว่าเราอีกว่ะ เออนะคะ

ยังมีภาพของการประกอบพิธีกรรมที่เรียกว่า

ก๊อฟดูเขาเลี้ยงผีแบบนี้นะพี่ต้นดู

สำหรับขันโตกเลี้ยงผี

ประกอบพิธีกรรมที่เรียกว่าเลี้ยงผี

ซื้อผีกะไปสิบสี่ตัว

ซื้อผีกะไปสิบสี่ตัว

นี่กะรวยด้วยนะคะ

เครื่องคาวหวานให้ผีเพื่อเป็นการ
ล่าสุดนะทางเพจแม่ทัพลิง

แคปชั่นบอกว่า
เดี๋ยวนี้ล้ำจนเอาผีออกมาขายกันแล้วหรือ
ถ้าดีจริงจะขายทำไมคือลักษณะคือถามดีจริงทำไมเก็บ
ไม่เก็บไว้ใช้เองไม่เก็บไว้เลี้ยงเองนะคะ
เอาไหนก็ไหนแล้วนะคะขออนุญาตขายของนิดหนึ่งนะคะ
เรื่องของผีกะเมื่อสักครู่ที่เราพูดถึงไป
ช่องเราก็มีนะผีกะเป็นละคร
คุณผู้ชมติดตามได้นะคะเราออนแอร์ทุกวันเสาร์อาทิตย์สี่ทุ่มเป็นต้นไปนะ

ไม่ได้ขายผีค่ะให้ดูผีอย่างเดียวนะคะผีกะนะคะอย่าลืมนะสี่ทุ่ม
ที่เขาขายเนี่ยเราเลือกซื้อได้เหรอ
เราอยากได้ผีแบบไหนผีแม่นาคอะไรอย่างนี้
พี่จะเอาผีอะไรคะ